กัปตันทีมชาติไทยมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับระบุว่าทุกคน support
มาโนโพลกิ้งจงเชื่อมั่นในตัวเองและแนวทางของ มาโน่ต่อไป
ส่วนมิกกี้ก็คือปฐมพลนะครับไม่มีอะไรต้องเสียใจ
ก่อนหน้านี้เราชนะด้วยกันเกมนี้เราแพ้ก็แพ้ด้วยกันนะครับ
ขณะที่คุณนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยนะครับยืนยันว่า
โดยบอกว่ายังทำผลงานได้ดีมีสัญญาถึงเดือนกุมภาพันธ์
เพราะต้องการผู้เล่นตัวใหญ่ส่วนการเปลี่ยนธีรสินแดงดาสหรัฐอยู่เย็น
เตะก็ขอออกเองนะครับเป้าหมายการไปบอลโลกยังมั่นใจ
แต่ยังขาดแข้งบางคนทั้งสุพนัทเหมือนตาสุประชัยใจเด็ด
ต้องมีผู้เล่นที่ดีที่สุดเท่าที่จะพร้อมได้
แกรมต่อไปนะครับทีมชาติไทยอุ่นเครื่องกับจอร์เจียสิบสองตุลาคม
และเอสโตเนีย สิบเจ็ด ตุลาคมในการบุกไปเยือนยุโรปนะครับ